คะไปดูคลิปที่มีคนแห่แชร์กันมีรถคนหนึ่งที่เขาบอกว่าถูกระบุว่าเป็นรถกระบะแต่งซิ่งแล้วไปเสยท้ายกับรถ
ชีวิตแม่มันจะหนักหนา ฟ้ายังมีเมตตา ยังเหลือไว้ให้แค่ลมหายใจ กับความหวัง เทยังไม่หยุดหวัง เพื่อคนที่อยู่ข้างหลัง จะเอาชีวิตเป็นเดิมพันเหนื่อยเพียงใดวันนี้ยังมีความหวัง
โอ้โห นี่เป็นกล้องหน้ารถแล้วก็เป็นกล้องหลังรถของรถคันหนึ่งที่เขาอยู่บนถนนเส้นเดียวกันกับที่อุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นนะคะคุณผู้ชมคะ

แห่แชร์คลิปกันเยอะแล้วตั้งคำถาม เพราะว่าคลิปที่เขาโพสต์ไว้มันมีแคปชั่นไงว่ากระบะแต่งซิ่งไปมุดเข้าท้ายโรลส์รอยแล้วโอ้ราคาเนี่ยไม่ได้ธรรมดานะคะคุณผู้ชม เอาแค่ตัวสตาร์ทเนี่ยต้องมี สามสิบสี่สิบ ล้านขึ้นไป นี่คือแค่ราคาเริ่มต้นเท่านั้น
แบบนี้พอคนเห็นคนก็เลยเข้าไปแชร์แสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากว่าแบบนี้แล้ว
ไหนจะจ่ายกันแน่ หรือบางคนบอกว่านี่โรลส์รอยนะ ไม่ใช่โลละร้อย
หลายคนก็บอกว่านี่แหละคือถ้าเจอรถแบบนี้ต้องขับห่างให้มากนะคะ
ก็เป็นผู้ที่มักจะมีการถ่ายทอดเรื่องราวเกี่ยวกับแวดวงไอทียานยนต์เครื่องบิน
ให้ข้อมูลแบบนี้นะคะว่ารถคันที่โดนชนท้ายเนี่ยที่เป็นข่าวตอนนี้คือ
เอาตรงๆเริ่มต้นเนี่ยคือ สี่สิบสอง ล้านกว่าบาท และยังมีการแนบลิงก์ให้ไปดูรถรุ่นนี้ด้วยนะคะ
อ้าวแล้วอย่างนี้จะทำยังไงต่อทีมข่าวของเราก็เลยติดต่อสอบถาม
ต้องไปถามทางฝั่งรถกระบะนี่แหละค่ะว่าเขาจะชดใช้จ่ายค่าเสียหายกันยังไง
บอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้น สิบสาม สิงหาคมที่ผ่านมา สักประมาณบ่ายสองบนถนนมอเตอร์เวย์
ตอนนั้นเนี่ยทั้งครอบครัวอยู่ในรถกันประมาณเจ็ดคนมีทั้งคนแก่คนมีทั้งเด็กตัวเขาเอง
แล้วก็กำลังจะเดินทางไปที่วัดหลวงพ่อโสธรค่ะที่ฉะเชิงเทราเพราะว่าจะไปทำบุญแก้บนกันกันทั้งครอบครัว
จริงในรถเนี่ยมีหลานเล็กสองคนเนี่ยนะสองขวบกับสี่ขวบค่ะผู้สูงอายุอีกต่างหาก
ก็วันนั้นมีญาติคนหนึ่งเป็นผู้หญิงเป็นคนขับเขายืนยันว่าไอ้ที่มีการระบุว่าเป็นกระบะแต่งซิ่งขับซิ่ง
ไม่ได้มีการขับซิ่งแต่อย่างใดใช้ความเร็วอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
แต่มันมีจังหวะว่าจะแซงขวาแล้วรถคันข้างหน้าเบรกกระทันหันพยายามเบรกแล้วแต่เบรกไม่อยู่
ก็เลยชนท้ายแบบนั้นปรากฏพอชนท้ายเสร็จก็มีการได้ไปพูดคุยกับคนขับ
คนขับโรสรอยคันนี้เป็นผู้หญิงชาวจีนนะคะอายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีค่ะ
เขาบอกว่าไม่ติดใจเอาความแล้วก็ยอมรับจริงว่าตัวเธอเนี่ยเป็นคนเบรกกระทันหัน
รถคันหน้าเธออีกทีนึงคือเบรกก็เลยเบรกไม่ทัน
เอาเป็นว่ารถกระบะเนี่ยคุณผู้ชมต้องดูสภาพรถกระบะนะด้านหน้าพังยับ
แต่โรสลอยแทบไม่เป็นอะไรเลยค่าซ่อมอู่ประเมินการซ่อมรถกระบะประมาณ เก้าหมื่น
สุดท้ายก็เลยเหมือนกับต่างคนต่างอะจบแล้วเธอก็ต้องรับผิดชอบรถกระบะของตัวเธอเองค่ะ
ที่สำคัญโหเพิ่งหมดประกันชั้นหนึ่งไปสองวันก่อนเกิดเหตุด้วยนะคะพี่อุ๋ย
ก็เคลียร์กันจบนะคะสรุป
เขาก็เลยทำให้เขาเบรกกระทันหันเพราะว่ารถสองคันข้างหน้าเบรกก่อน เขาก็เลยมีการเบรกกระทันหันทำให้เราก็เบรกติดติดกันมาค่ะ แล้วเขาก็ไม่ไม่ได้ติดใจเอาความก็คือเขาจะไปซ่อมของเขาเองเขาจะติดต่อประกันของเขาเองซ่อมเองส่วนของเราเราก็ซ่อมของเรา อันนี้คือเขาเป็นคนเป็นคนเสนอมาค่ะ
รถเราจะแต่งซิ่งแต่ในรถเรามีเด็กมีคนแก่เราจะไปทำบุญนะคะถ้าถ้าข้องใจยังไงเปิดดูเปิดดูอ่าเขาเรียกอะไรอะคลิปในมอเตอร์เวย์ได้เลย อ้าว
ก็ในส่วนของเธอก็ยืนยันว่าไม่ได้ซิ่ง คันหน้าเบรกกระทันหัน แต่บอกอะไรนะคนขับเป็นผู้หญิงชาวจีนเหรอ ใช่ ค่ะ ใช่อายุประมาณยี่สิบเอ็ดปีเธอพูดแบบนี้ อ๋อแสดงว่าเขาก็คงจะได้ใบขับขี่ที่เมืองไทย อืม